คุณผู้ชมครับไปดูคลิปคลิปนี้กันหน่อยแล้วตามหาผู้ชายสองคนนี้และอยากจะลงโทษให้หนักกว่าที่ทำอะ
มาเห็นแล้วมันแบบสะเทือนใจค่ะผู้ชายสองคนเดินบนฟุตบาทเห็นคุณตาคนหนึ่งเหมือนคนไร้บ้านนั่งอยู่ที่
ริมฟุตบาทตามภาพนี้นะผู้ชายเสื้อดำเตะเข้าไปอย่างแรง สองทีครับ อืม
คุณตาเขาแก่มากคนข้างหน้าเหมือนจะห้ามอ้าวเห็นคุณตาจะลุกพร้อมกับกระเป๋าสตางค์
วิ่งไป กระชากเสื้อกระชากระเป๋า แล้วก็ไปเลย แล้วปล่อยคุณตาไว้แบบนั้น อืม
เนี่ยฮะทำได้อย่างไรนะครับเนี่ยมีมือมีเท้าครบกันทั้งคู่นะฮะ
เป็นภาพที่ถูกเผยแพร่ในเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้วีพลัสนะฮะ
ทำให้เห็นพฤติกรรมชายสองคนนี้รุมทำร้ายคนแก่นั่งอยู่ที่ฟุตบาทนะฮะ
มีผู้ชายใส่เสื้อยืดที่เราเห็นเมื่อสักครู่กางเกงยีนขายาว
เดินเข้าไปเตะที่หน้าของคุณตาสองครั้งอย่างไม่มีสาเหตุเพราะเขาแค่เดินผ่านเฉย
แล้วก็ผู้ชายอีกคนนึงที่ใส่ผ้ากันเปื้อนลักษณะเหมือนจะตุ้งติ้งตุ้งติ้งหน่อยนะฮะ
เดินเข้าไปนะฮะแล้วก็เห็นคุณตาถือกระเป๋าสตางค์ก็ไปกระชากมา
กระชากเสื้อหลุดกระชากระเป๋าสตางค์วิ่งหนีไปทั้งคู่ครับ
คลิปนี้นะมีการเผยแพร่คนในโซเชียลนะโอ้โหบอกว่าสาบแช่งเลยอะ
ด่าประนามว่าทำขนาดนี้ได้อย่างไรเป็นพฤติกรรมขออนุญาตนะ
ขออ่านตามนี้นะฮะพฤติกรรมเกินสัตว์นรกมาเกิดกับคนแก่ไม่มีทางสู้
ยังกล้าทำตัวเองยังหนุ่มยังสาวไปเบียดเบียนคนแก่แบบนี้
อายหมาบ้างหรือยังไงนี่คอมเมนต์อย่างนี้เลยนะ
หลายคนบอกว่าช่วยกันหาพิกัดได้ว่าเนี่ยมันเกิดจุดไหน
ไปหาภาพคนร้ายมาให้ได้เรียกร้องตำรวจให้จับผู้ชายสองคนในภาพนี้
มาลงโทษให้ได้เพราะถือว่าเป็นภัยสังคมอย่างยิ่งนะครับ